เวลาเราดูอุบัติเหตุรถชนเนี่ยถ้าเป็นรถใหญ่คันอีกคันเป็นมอเตอร์ไซค์
มักจะเห็นคนขี่มอเตอร์ไซค์กระเด็น
กระเด็นไปนู่นกระเด็นไปนี่กระเด็นตกข้างทางบ้างกระเด็นลงถนนบ้าง
ครับเหตุการณ์นี้ครับรถกระบะคันนี้กลับรถกำลังจะเลี้ยว
กระทันหันเลยมอเตอร์ไซค์มาทางตรงเบรกไม่ทัน
สุดท้ายคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปลงตรงไหนไปดูกันฮะ
เสียว เออแล้วก็ลงมาบนถนนแบบไม่ได้รุนแรงอะไรมากครับ

โอ้โหนี่ เหตุเกิดบนถนนสุขาภิบาลแปด หมู่สามตำบลบ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะคุณผู้ชมฮะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่กู้ภัยศรีราชาก็ไปตรวจสอบแล้วก็ช่วยเหลือคนเจ็บครับ
ไปเจอกระบะคันที่เสียหายเนี่ยนี่กระบะคันนี้มีรอยยุบอยู่
เป็นจุดที่มอเตอร์ไซค์มาชนพอดีเลยนะจอดอยู่กลางถนนเลยใกล้ๆกันนี่มอเตอร์ไซค์ครับ ครับ
มอเตอร์ไซค์ทะเบียนสี่สองสี่ห้าล้มคว่ำอยู่ครับคนขี่ชื่อนายมิว นายมิวเป็นชาวเมียนมานะ
บาดเจ็บก็ปวดที่ขาซ้ายแล้วก็หัวเนื่องจากว่าหัวเนี่ยไปกระแทกกับกระจกหน้ารถกระบะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาลแหลมฉลังเอ่อแหลมฉบังไป ส่วนคนขับกระบะเป็นผู้ชายครับ ครับ
หลังเกิดเหตุเขาไม่ได้หนีด้วยนะเขาลงไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บครับ
แถมยังยืนรอให้การกับตำรวจด้วยเอออันนี้ดี
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าจุดนี้โอ๊ยนักข่าวอุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยมาก
รถส่วนใหญ่ก็มากันเร็วขับขี่กันเร็ว หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็เลยต้องเอากล้องวงจรปิดไปติดตั้งครับ
ขณะเกิดเหตุเนี่ยเจ้าหน้าที่เพิ่งจะติดตั้งกล้องได้เพียงสิบนาทีเท่านั้นได้ใช้งานเลยนะฮะ
โอ้โหแสดงว่าอุบัติเหตุบ่อยจริงหลังจากนี้ไม่รู้จะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่านะค่อยๆขับกันนะครับ ค่ะค่ะ